นี่สองพี่น้องสุพรรณบุรีใช่ไหมเลยขึ้นไปหน่อยศรีประจันทะลุอ่างทอง
หมอปลาไปต่อเลยนะคะอ่างทองค่ะคุณผู้ชมคุณผู้หญิงท่านหนึ่งบอกว่า
หมอปลามาช่วยดูหน่อยมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
จู่ก็มีคนเอาบาดพระค่ะที่แตกแล้วเป็นผงมาโรยใต้ถุนบ้านของเธอ
หลังจากนั้นในครอบครัวเกิดอะไรขึ้นคะทะเลาะเบาะแว้งครอบครัวแตกแยก
แล้วหนักสุดคืออะไรถ้าเกิดว่าคนในครอบครัว
ใครที่คลอดลูกผู้ชายมาจะต้องมีคนในบ้านหนึ่งคนตาย
ลักษณะการตายคือตายโหงคือเหมือนเป็นตัวตายตัวแทนนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้ววานหมอปลาลงพื้นที่หน่อย
หมอปลาสุพรรณกับอ่างทองติดกันเลยไปหน่อยนะคะ

ไปเจอกับคุณเกรียงศักดิ์ผลพงศ์อายุห้าสิบหกปีค่ะ
เป็นคุณพ่อของผู้หญิงที่ส่งข้อความไปหาหมอปลา

คุณพ่อท่านนี้บอกว่าครอบครัวถูกทำของมานานแล้ว
พ่อเชื่อแบบนี้นะพ่อเชื่อว่าครอบครัวถูกทำของมานานแล้ว

สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออย่างที่บอกไป
หากใครคลอดลูกชายออกมาจะต้องมีคนในครอบครัวเป็นผู้ชายเสียชีวิต
คล้ายกับว่าเป็นตัวตายตัวแทน
ในครอบครัวตอนนี้มีคนตายไปแล้วห้าคน ครับ
คุณเกรียงศักดิ์คุณพ่อเกรียงศักดิ์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ คือลูกผมแต่ละคนที่จะเกิดลูกมาเนี่ยผมจะบอกพี่น้องผมว่าไม่ต้องออกจากบ้านเพราะว่าลูกกูกำลังจะเกิดแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดตายนะ ผมไม่ขอตายเอง นะขอตายเองแทนพี่น้องทุกคนคือถ้าเกิดผู้ผู้ชายเนี่ยมันจะมีอันเป็นไปสำหรับพี่พี่น้องครอบครัวผมเนี่ยไม่ลูกหลานก็ใครต้องไปสักคน
ทีนี้มันไปในทางตายหงหมดคือสมัยก่อนเลยอะที่พ่อแม่อยู่เนี่ยลูกหกคน แล้วก็ลูกสาวสองผู้หญิงสองคน
เวลาปีใหม่เข้าพรรษาออกพรรษาเนี่ยพี่น้องจะไปรวมกัน

ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่
มีแต่ว่าพอปรึกษากันสองคำสามคำก็มีแต่ความทะเลาะกัน
คือเมื่อก่อนมีพ่อมีแม่อยู่ด้วยอาจจะเป็นไปได้ไหม
มองในหลักวิทยาศาสตร์นะคะเมื่อก่อนมีพ่อแม่อยู่ด้วย
อาจจะมีศูนย์รวมจิตใจไง นะคะ ร่มโพล่มไทรอยู่
เวลามีเทศกาลก็จะรวมตัวกันพ่อแม่พี่น้องนะคะ
แล้วสุดท้ายพอพ่อแม่เสียปุ๊บต่างคนต่างแยกย้าย

แต่ทีนี้มาดูเรื่องของความเชื่อของคุณเกรียงศักดิ์ต่อนะคะ
คือเขาเชื่อว่าเรื่องร้ายที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเนี่ยมาจาก
ที่บ้านเนี่ยมีอาถรรพ์บาดพระแตก
ซึ่งมีคนนำฝาบาทพระที่โดนตำป่นจนละเอียดแล้ว
ก่อนที่แม่จะเสียแม่เคยบอกว่า
แม่ได้เอาไม้จากต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่า

และก่อนหน้านี้แม่เคยแทงลูกแล้ว
ก็เลยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ประเดประดังเหล่ามา กลายเป็นมนต์ดำที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก
แล้วเกิดการล้มหายตายจากแบบไม่ปกติ
สำหรับคนในครอบครัวก็เลยอยากวิงวอนหมอปลา

ว่าสิ่งที่เชื่อมันใช่หรือเปล่านะคะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะได้รับการติดต่อแล้ว

หมอปลาจะเข้าไปดูที่บ้านให้ว่ามีอาถรรพ์จริงหรือเปล่านะคะ

เป็นเพียงคำร่ำลือโบร่ำโบราณที่เชื่อกันว่า

สำหรับคนทำของใส่กันเนี่ย เป็นที่สุดแล้วนะ
ที่สุดแห่งคุณสัยแล้วนะก็คือ
การทำลายกันด้วยเอาบัตรพระแตกเนี่ยไปโรยไว้ใต้ถุนบ้าน
คือทำง่ายแต่แก้ยากสุดเลยนะคะ

หมอปลานะคะว่าจะอย่างไรไปพิสูจน์แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ